คุณผู้ชมฝากเตือนเรื่องของโจรกันหน่อย
โจรคนนี้บอกเลยว่าร้ายอยู่เหมือนกันนะ
ไปขโมยคอมเพรสเซอร์แอร์ครับคุณผู้ชม
ก็ไปหลอกเขาบอกว่าเป็นช่างแอร์ในตำนาน
สุดท้ายไปขโมยคอมเพรสเซอร์ตั้งหกตัว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะดูจากภาพกล้องวงจรปิดไป
พฤติกรรมของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ

กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพชายคนนี้ไว้ได้
เขาคนนี้เขาแอบอ้างว่าตัวเองเป็นช่างแอร์
แต่พอรับสายตาคนก็ถอดเลย
ไม่ใช่ถอดเสื้อผ้าไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะถอดอะไรคะ
คอมเพรสเซอร์แอร์จำนวนหกตัวขนาด ห้าหมื่น บี ที ยู หลบหนีไปเลยอ๋อ
ตั้งหกตัวเอาไปได้ยังไงอะครับ ไปถามลูกจ้างในร้านเขาก็เล่าว่า นั่นสิ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยขับขี่รถกระบะมาจอดที่ร้านนะก่อนจะบอกว่า
หัวหน้าหัวหน้าผมหัวหน้าผมให้มาเช็คระบบแอร์ให้
ตัวลูกจ้างในร้านเขาก็เอ๊ะยังไงนะแต่จำหน้าได้
จำหน้าคนก่อเหตุได้ว่าเป็นช่างแอร์ที่เคยมาติดตั้งแอร์ภายในร้านจริง
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรก็ปล่อยให้เขาทำงานของเขาไป
แล้วพอทำงานเสร็จเขากลับมาดูอีกทีอู้นี่คุณดูสิ
เหลือแต่สภาพอย่างเงี้ย เป็นซากแบบเนี้ย
คอมแอร์เล็กสั้นแล้วกันคอมเพรสเซอร์แอร์นั่นแหละ
หกตัวหายไปเลย เนี่ยเหลือแต่อย่างเงี้ย โอ้โห
ไปถามเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านเนี่ยพอได้รู้เพราะว่า
ทางลูกจ้างเขาโทรมาแจ้งไงโทรมาบอกโอ๊ยพี่พี่
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ทีนี้ทำยังไง จ้า
นายเศรษฐชัยเจ้าของร้านก็โทรไปถามทางบริษัทแอร์ทีนี้ทางบริษัทแอร์ก็บอกว่า
เอ้า คนที่ไปก่อเหตุเนี่ยทางบริษัทเขาไล่ออกไปนานแล้วนะ อ้าว
โอ้พอรู้อย่างนี้รู้เลยโดนแล้วโดนแล้ว อ้าว ค่ะ
เจ้าของร้านจึงนำภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าไปแจ้งความที่สภ.ศรีราชาทันที
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ
นี่แหละอย่าไว้ใจนะบางทีต้องตรวจสอบให้ดีว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ของช่างร้านนี้จริงหรือเปล่านะ คืออาจจะต้องโทรไปตรวจสอบกับทางหน่วยงานต้นสังกัด
ใช่ว่าเขาทำงานที่นี่จริงไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็พูดยากเหมือน
บางทีเราเห็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาเคยทำงานด้วย
นั่นไงถึงบอกว่าอย่าไว้ใจบางทีต้องเช็คให้ดีโดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้เรียกมาเอง
ถูกไหมคะก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายนี่แหละ